ช่วงนี้อากาศก็เริ่มเย็นจะพาคุณผู้ชมไปเตรียมความพร้อมในการปั่นจักรยาน
อุ่นไอรักคลายความหนาวกันหน่อยคุณผู้ชมมีโอกาสดีสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน
เขามีการขยายในการรับลงทะเบียนเพิ่มอีกสามจุดด้วยกันแต่ย้ำนะครับว่า
คนที่จะไปปั่นจักรยานครั้งนี้รวมทั้งจะไปเฝ้ารอรับเสด็จนั้นต้องศึกษาเรื่องของเส้นทางและจุดจอดรถให้ดี
วันนี้เรามีข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สำหรับนักปั่นจักรยานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์หรือไบค์อุ่นไอรักใน สิบ เส้นทาง
สามารถนำรถยนต์สู่บุคคลไปจอดได้โดยรอบบริเวณจุดลงทะเบียนครับ
ซึ่งจะสามารถรองรับได้ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน คัน
แบ่งเป็นพระราณพระราชวังดุสิตลานคนเมืองสนามม้านางเลิ้งสนามหลวง
โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า แยกตากสิน ถนนอินทรพิทักษ์ พระประแดงอาเขต และโกดังสุพรรณนาวากรุ๊ปนะครับ
ส่วนประชาชนที่ต้องการไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมแห่งประวัติศาสตร์
แล้วก็เฝ้ารอเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทรับเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ ขอความร่วมมือนะครับให้นำรถยนต์ส่วนบุคคลไปจอดที่จุดบริการรวมกว่า หกสิบ จุด
อาคารจอดรถไฟฟ้าใต้ดินแยกรัชดาลาดพร้าว ศาลอาญารัชดาภิเษกนะครับ
สนามกีฬาทูปะเตมี ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ เมกาบางนา ไบเทคบางนา
เซ็นทรัลพระรามสองและพุทธมณฑลสายสี่ครับ
แล้วก็จะมีรถชัตเติ้ลบัสและรถเฉพาะกิจไปร่วมงานรับส่งมานะครับ
จากนี้ตลอดเส้นทางการปั่นจะมีทีมแพทย์กว่า สองพันห้าร้อย คนคอยให้บริการ
แบ่งเป็นทีมแพทย์ประจำจุดลงทะเบียนซึ่งก็จะมีรถพยาบาลฉุกเฉินกว่าสองร้อยคัน
ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียงให้เร็วที่สุด
ทีมแพทย์ภาคสนามเดินเท้าและก็ทีมแพทย์จักรยาน
อยู่ในขบวนคอยช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับ
ในพื้นที่ก็ยังมีจุดตั้งบริการน้ำดื่มและอาหารว่างพระราชทาน
สำหรับประชาชนทุกหมู่เหล่าพร้อมกับมีส่วนสนับสนุนให้บริการต่าง
ตั้งอยู่ตลอดเส้นทางแบ่งเป็น สิบเจ็ดจุดห้าห้า ศูนย์
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ
ในวันที่เก้าธันวาคมนี้ก็ให้บริการฟรีสำหรับการซ่อมพื้นฐาน
เปลี่ยนยางหรือว่าระบบโซ่ต่าง
และสำหรับนักปั่นจักรยานที่พลาดโอกาสลงทะเบียน
ล่าสุดก็มีการขยายเวลาในการลงทะเบียนเพิ่มเติมอีก สาม จุด
คือที่ถนนอินทรพิทักษ์พระประแดงอาเขตแล้วก็สวนสุขภาพลัดโพครับ
คุณผู้ชมที่สนใจสามารถไปสมัครได้ที่เว็บไซต์เลยครับ
หรือสมัครที่ตัวเองได้ที่สำนักงานเขตและสารกลางจังหวัดนั่นเองนะครับ